ส่วนเหตุการณ์นี้เหตุการณ์บนท้องถนนมีมาให้เล่าข่าวกันทุกวันเลยจริงๆนะคะที่เชียงใหม่ค่ะรถกระบะขับปาดหน้าแล้วก็ไปถีบรถของคู่กรณีเดี๋ยวดูภาพจากกล้องหน้ารถนะคะสาเหตุมันแค่เรื่องของการแบบไม่พอใจไปเปิดไฟเตือนอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตามลูกศรสีแดงที่ทีมข่าวของเราชี้เอาไว้เลยนะคะ คือรถของผู้เสียหายเขาก็ขับมาปกติแหละ แล้วก็แซงรถกระบะขึ้นไปตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็แซงไป เดี๋ยวสักพักรถกระบะจะมาปาดหน้าค่ะคือเป็นการปาดหน้า แล้วเบรก เหมือนกะว่าให้ชนท้ายอะ นี่นะคะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ นี่มาละแล้วเบรกเลยปาดปุ๊บเบรกปั๊บ เหมือนจะให้ชนท้ายอะ ผู้เสียหายเขาก็เร่งเครื่องแซงหนีไป แต่รถกระบะยังไม่ยอมคุณผู้ชมเดี๋ยวมาอีกนะเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆมาอีกมาปาดหน้าอีกรอบ
ปาดหน้าอีกรอบแล้วผู้เสียหายเขาก็ไม่ได้แล้วแบบนี้ เขาก็ตกใจเหมือนกันตัดสินใจจอดรถเข้าข้างทาง นี่ค่ะ รถกระบะก็ขับมาแซงตลอดเลยอะผู้เสียหายก็ เหมือนกับว่าเขาก็พยายามจะไม่อยากจะมีเรื่องมีราวอะไรด้วยอะนะผู้เสียหายก็พยายามจะเบี่ยงขวาแซงไปด้วยซ้ำแต่สุดท้ายอะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆดูไปมันจะถึง
ขั้นที่ว่าคู่กรณีเปิดประตูออกมายกขาถีบรถของผู้เสียหายแล้วขับหนี อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหายเขานะคะ เหตุการณ์นี้มันอาจจะมืดหน่อยตอนกลางคืนคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองเสาร์ที่ยี่สิบสามตุลาคม นี่นะคะถนนเชียงใหม่ฝาง นี่มาละ นี่ค่ะ
จังหวะนี้แหละที่เลยไปอะก็เหมือนกับรถคู่กรณีเขาถีบใส่รถของผู้เสียหาย ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางคุณปิง
ผู้เสียหายค่ะ เธอบอกว่ากำลังกลับจากส่งของที่ตลาดเมืองใหม่ที่เชียงใหม่ ฝนตกขับไปเรื่อยๆ ถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถอยู่สองคัน คือรถคอกบรรทุกของขับอยู่ด้านหน้า และรถกระบะวีโว่คู่กรณีตามหลังมา รถคู่กรณีไม่ยอมแซงสักที ก็เลยตัดสินใจแซงแล้วก็กระพริบไฟเตือน แล้วก็เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็แซง คู่กรณีแซงตามหลังมาก็ไม่ได้คิดอะไร จู่ๆคู่กรณีเร่งเครื่องมาจี้

มันมีจังหวะที่คู่กรณียื่นเท้ามาถีบรถจริงๆนะ แล้วเขาก็ขับหนีไปเลยทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าจังหวะที่โดนถีบรถแล้วขับหนีเขาก็ตั้งใจจะตามเอาเรื่องแต่ไม่ทันหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้แจ้งความอะไรนะคะ มีรถคอกคันนึงบรรทุกหนักแล้วก็มีรถวีโว่ที่คู่กรณีผมอะขับตามอยู่แต่เขาไม่แซง แต่พอผมเห็นว่ามันไม่มีรถผมก็จะแซงผมก็กระพริบไฟให้เขา
เขาว่าเขาจะออกมา ผมก็เหมือนกระพริบไฟไปครั้งหนึ่งเตือนแล้วผมก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็แซงออกมาแล้วเขาก็แซงตามหลังผมมา
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเขาเร่งเครื่องมาจี้ตูดผมแล้วก็เปิดไฟ
เพราะว่าลูกเมียผมไปผมก็เออชะลอจะให้เขาไปก่อน
แล้วก็เบรก กะให้ผมชนตูด ตอนนั้นผมก็โทรโทรคล้ายๆว่า
ผมโทรบอกหนึ่งเก้าหนึ่งไปแล้วแหละ ว่าเขาปาดหน้าผม
แล้วก็ รถผมไปที่ จอดรอสักพักเขาก็แซง
ไปผมก็ตามตามไม่ทันอะพี่